สวัสดีครับพบกับเรื่องรอบขอบสนามนะครับกับผมวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับเรื่องราวในแวดวงกีฬาในวันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวข่าวดีนะครับของนักฟุตบอลไทยครับมีได้ไปค้าแข้งในลีกญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับคราวนี้เป็นคิวของเจ้ายาสิทธิโชคพาโสนะครับตอนนี้แน่นอนแล้วครับว่าเจ้ายาจะ
เป็นอย่างยิ่งที่ได้ย้ายมาร่วมทีม เอฟ ซี ริวกิวครับรวมไปถึงขอบคุณทุกๆคนที่สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่คอยดูแลในทุกเรื่องครับหลังจากนี้ก็จะพยายามเดินทางไปร่วมทีมให้เร็วที่สุดครับแล้วก็จะพยายามอย่างเต็มที่
เพื่อตอบแทนความคาดหวังของแฟนบอลซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าอึดอัดนะครับ
ที่ยังไม่สามารถย้ายไปตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ก็ต้องดูว่าจะได้เดินทางไปเมื่อไหร่นะครับ
อย่างไรก็ตามก็จะเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ครับ
เพื่อไปถึงแล้วก็จะปรับตัวได้ทันทีนะครับ
ประสบการณ์จากการไปค้าแข้งในครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
น่าจะมาช่วยในการไปค้าแข้งครั้งนี้ได้พอสมควรเลยครับ
โดยในปีสองพันสิบเก้า ทำผลงานจบอันดับที่สิบสี่ครับ
และปี สองพันยี่สิบ ทำผลงานจบอันดับที่ สิบหก ครับ
ปีนี้ก็มีเป้าหมายก็คือการจบหัวตารางนะครับ
ส่วนเรื่องราวของฟุตบอลไทยยังคงมีต่อเนื่องนะครับ
นายวรงทิวทัศน์เลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีก
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าของการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ก็ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
รวมไปถึงได้รับความเห็นชอบจากสบคแล้วครับ

ว่าสัปดาห์หน้าจะได้ทราบผลนะครับ
ว่าตัวแทนจากประเทศไทยจะได้เป็นเจ้าภาพหรือเปล่า

จะประกาศในช่วงต้นหรือกลางเดือนมีนาคมนะครับ
ก็มีรายงานว่าอาจจะเป็นวันที่ สิบห้า มีนาคมครับ
ก็มีแนวโน้มที่จะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ใน สาม เกมที่เหลือที่จะแข่งเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันครับ